นี่เดี๋ยวนี้แหมวันนี้ต้องพูดใหญ่ให้หัว

นะคะในวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หกโมงครึ่งนะคะส่วนวันศุกร์
มาเร็วนิดนึงหกโมงเย็นนะคะแล้วก็ส่งไลน์

พูดคุยกับเราได้ด้วย อ่านะครับและ แน่นอน ส่งไลน์มาพูดคุยกันได้นะฮะ ไลน์ ปกติ ถูก ต้อง

ในกิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวี
กับการแจกของรางวัลตลอด สามสิบสอง วัน
รวมมูลค่ากว่าห้าล้านเจ็ดแสนบาท

เพียงติดตามชมรายการต่างทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะ
แล้วก็สังเกตสัญลักษณ์กล่องของขวัญ สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวี
แล้วก็ส่งไลน์อวยพรปีใหม่ค่ะ
ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและเบอร์โทรศัพท์
ทีนี้ก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของนี่เลยค่ะ
พรำคอนโดพาร์ครังสิตจากพฤกษารถอีซูซูมิวส์เอ็กซ์นะฮะ
มิวเอ็กซ์และของรางวัลอื่นอีกมากมาย
รับความสุขพร้อมกัน สามสิบสอง วันเต็ม
ซึ่งเราเริ่มกันตั้งแต่หนึ่งธันวาคมแล้วนะฮะ
จะไปสิ้นสุดอีกครั้งหนึ่งคือหนึ่งมกราคม
ขอจำกัดสักนิดนึงหนึ่งท่านต่อหนึ่งช่วงรายการ
ต้องค่ะเนี่ยเดี๋ยวพอเราพูดกันไปสักแป๊บนึง
ถ้ามีกล่องของขวัญขึ้นที่หน้าจอคุณเมื่อไหร่

อาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับของขวัญไปก็ได้ค่ะ

นี่เลยค่ะข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะในวันนี้เลยก็
เป็นข่าวส่งเสด็จสู่นิพพานพระสังฆราชนะคะ
พระบรมโอรสาธิราชก็เสด็จพระราชทานเพลิง
ทั่วล่าก็โศกสลดอาลัยสังคาบิดรนะคะ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เสด็จแทนพระองค์ในการพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะคะยังพระเมรุหลวงวัดเทพศิรินทราวาส
พุทธศาสนิกชนก็สุดอาลัยค่ะร่วมส่งเสด็จกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ
เรียกว่าริ้วขบวนอันเชิญพระศพก็ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า ของกรุงรัตนโกสินทร์มากๆเลย
เห็นเห็นภาพข่าวใช่ไหมคะเราประชาชนไปเพียบเลย
ตอนนี้นะฮะก็อย่างที่บอกกันว่าประชาชนยังมีโอกาสที่จะกราบพระอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชได้ต่อถูกต้องไหม
หมายกำหนดการจริงตั้งแต่เช้าวันนี้นะคะวันที่สิบเจ็ดตั้งแต่เจ็ดนาฬิกา
ก็มีพิธีเก็บพระอัฐินะคะณพระเมรุวัดเทพศิรินทราวา
แล้วก็อันเชิญมาประดิษฐานยังตำหนักเพชรนะคะส่วนวันที่สิบแปดค่ะตั้งแต่เวลาแปดโมงนะคะจนถึงหกโมงเย็นค่ะ
ก็จะเปิดให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยสักการะพระอาทิตย์ได้ รวมไปถึงวันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ
ก็จะมีพิธีนะคะบำเพ็ญพระราชกุศลพระอัฐิณตำหนักเพชรวัดบวรด้วย
เพราะฉะนั้นประชาชนจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ไปกราบพระอัฐิของท่าน
ถ้าสมมุติมีใครได้เห็นจริงแล้วเขาบอกพระอาทิตย์ของท่าน
ไม่ว่าจะเป็นพระโลหิตหรือจะเป็นพระเกษากลายเป็นพระธาตุไปแล้วนะฮะ
เราได้มีการแชร์มีคนแชร์กันในโลกออนไลน์มากมายเลยกันว่า
กลายเป็นพระธาตุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าท่านก็เป็นหนึ่งใน ค่ะ
เอาจริงนะฮะถ้าสมมุติจะตามความเชื่อก็คงจะเป็นพระอรหันต์ไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
ใช่เสด็จสู่นิพพานเลยทีเดียว
มีการบอกว่าแม้กระทั่ง องค์ท่าน ก็ยังนิ่มเหมือนตอนที่แบบว่า
เหมือนตอนที่ยัง ยังมีพระชน ชีพอยู่เลยอะ ยังมีพระชนชีพอยู่ครับ
โอเคนะฮะไปถึงเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของคุณปอทฤษฎีนะฮะ
เป็นยังไง วันนี้ตลอดทั้งวันเลยเนี่ยก็จะ
หรือไม่ตายมีคนเขาพูดว่าตายกันเยอะเหลือเกิน พูดคำนั้นไม่ได้

คำว่าเสียชีวิตแต่คือจริงแล้วคุณปอยังไม่ได้เสียชีวิตนะครับ
มีแต่ข่าวลือออกมาทั้งนั้นเลยว่าคุณปอเสียชีวิตแล้วนะตายแล้วเสียชีวิตแล้วจริงแล้ว
ไม่ใช่นะครับทางคุณอาน้ำอ้อยนะครับรวมถึงคุณคุณคุณโบแวนด้าเนี่ย
ก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิต
ยังมีชีวิตปกติ ยังมีลมหายใจปกติ ยังมีชีวิตอยู่ ถูกต้องถูกต้อง
แล้วที่เขาบอกสภาพแย่เหลือเกินแล้วปอดใช้ไม่ได้แล้วทุก
เป็นอย่างนั้นนะฮะทางอาน้ำอ้อยนะผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
เผยอาการโดยรวมคุณปอทฤษฎีนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับยังทรงตัวอยู่
ต้องเฝ้าระวังเรื่องปอดนะฮะยังรู้สึกตัวแล้วก็รับรู้ได้ดีนะฮะ
สำหรับข่าวลือเรื่องคุณปอเสียชีวิตนะฮะเปลยเป็นเรื่องที่ไม่ประสงค์ดีต่อครอบครัวนะฮะ
แต่ครอบครัวก็ยังเข้มแข็งนะครับและมั่นใจในการรักษาจากทีมแพทย์
โดยทั้งหมดมีใจความอย่างนี้นะฮะอาการโดยรวมที่ผ่านมาตอนเช้านะฮะ
ปอยังทรงตัวอยู่นะครับยังต้องเฝ้าระวังเรื่องปอด
อาการโดยรวมต้องให้แพทย์ชี้แจงกระจ่างชัดตลอดนะฮะ
ยังรู้สึกตัวเหมือนเดิมทุกอย่างตลอดการรับรู้เนี่ยก็ยังดีนะฮะ
แต่มีช่วงหนึ่งที่อาจจะซุดลงไปบ้างแต่ก็กลับมาดีนะฮะ
คือเราตอบแทนไม่ได้เท่าหมอเพราะว่าต้องเฝ้าระวังชั่วโมงต่อชั่วโมงนะฮะ
ซึ่งไม่สนใจข่าวลือปอเสียชีวิต
เพราะคุณมดดำนี่ก็เป็นเจ้ากรมข่าวลืมกัน

เดี๋ยวฉันจะต้องพูดอีกเรื่องหนึ่งด้วย

เคยมีเรื่องแบบนี้ออกมาแล้วน่าจะสองครั้งแล้วนะฮะ

แต่ว่าครอบครัวเนี่ยก็เข้มแข็งหนักแน่นมั่นคงตลอดนะฮะ
ข่าวลือที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่ไม่ดี
ถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมไม่ควรที่จะมาพูดกันแบบนี้นะฮะ
แต่ตอนนี้ทีมแพทย์ก็ดูแลเป็นอย่างดีทั้งครอบครัวเองด้วยแล้วก็ทั้งคุณปอด้วยนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าล่าสุดเมื่อวันนี้

วันนี้เนี่ยนะฮะทางเด็กนะครับก็มีไปร้องเพลงนะฮะ
ให้กับทางคุณปอนะครับ คุณปอ
คุณโบก็น้ำตาน้ำตาคลอเลยไปร้องเพลงคริสต์มาสใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีคณะครูอาจารย์นะฮะที่บุรีรำเนี่ยก็มาเยี่ยมด้วย
แล้วก็เด็กจากมูลนิธิสุพนิมิตรด้วยนะคะที่บอกมาร้องเพลงเนี่ย นะครับ

แถลงข่าวออกมาก็คือตามนั้นน่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าปอยังต้องสู้ต่อไป
สู้อยู่ จริง จริงยังไงก็ยังสู้ต่อไป ทำไมทุกคนไปพูดว่าเขาเสียชีวิต

เฮ้ยคนยังไม่ตายอะเอาตรง
ตรง คนมันยังไม่ตายแล้วก็สภาพจิตใจของครอบครัว

ไม่ดีไปพูดอย่างนี้ไม่ดีหรอกเนอะ
อีกเรื่องหนึ่งขอพูดไม่มีสคริปต์หรอกฮะ

เรื่องที่แบบว่าหาว่าฉันไปพูดว่าคนนู้นท้องคนนี้ท้อง

นี่อยากรู้ด้วยอะนี่ในระหว่างที่พี่เขียนในระหว่างที่พี่เขียนน้องจะ ดูดิมันจะตรงกับที่ผมพูดไหม
ไปถ่ายรายการของน้องนะพี่ตามต่างจังหวัดเนี่ย
พี่เชื่อไหมว่าคนดูรายการเราเยอะมากแล้วทุกคน

มันโปร่งแสงเดี๋ยวกูโดนอีก พยายามห้ามดึงอย่างนี้ไม่ ได้ฮะ เดี๋ยวพี่หนูยังอ่านไม่ออกพี่เขียนอะไรของพี่เนี่ย เหรอ เดี๋ยวกระซิบให้ มันโปร่งแสงอีพวกเดี๋ยวก่อน คนเนี้ยคนเนี้ย

มาจริงๆคนนี้ไม่ใช่ฉันพูด แต่เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีข่าวดี

ออกไปไหนเขาก็คิดว่าคุณเป็นสามีภรรยากันจริงๆเพราะเอาแต่ทะเลาะกันอย่างเงี้ย มีข่าวดีว่าต่อไปจะมีผมเชื่อ
หมอปลายบอกในช่วงธันวาคมเนี่ย ดาราจะท้องกันเป็นว่าเล่นเลย จะต้องมี
ฉันก็บอกอุ๊ยปากเสียใครตอนไหนมันก็มีท้องทุกเดือนหรือเปล่าวะ
ไม่แต่แบบว่า มีแต่ผมทราบว่าสองคนน่ะ
จริงเหรอ เดี๋ยวพี่ต้องเขียนนะ ที่ผมรู้มาคือสองคน
หนุ่มยังไปเล่าแล้วแม่ฟังไม่ถูกนะเป็นคำถามสัศวินชีวะแล้วฉันสวยนะ

คนด่าฉันใหญ่ พ่อแม่เขาโทรมาหาฉันตัด เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

บอกเลขตรงมากจนจนพี่ที่ไทยรัฐเนี่ย
ถูกเลขที่พี่หนุ่มบอกกันเยอะมาก

พี่บอกเลขไปเนี่ยคนถูกเยอะมาก
กระทั่งตอนนี้พี่แฟนคลับหนูหลายคนเนี่ย
เวลาที่วันที่เลขจะออกทุกคนจะต้องส่งมาหาหนูว่า
วันนี้มีเลขอะไรไหมมีเลขเด็ดอะไรไหม

คือเขาก็เตือนกันมาสักนิดนึง

วันนี้แหละมันมีเลขท้ายสองตัว นี่ เก้าสามศูนย์สองห้าห้า คือ นี่ไงออกศูนย์ เก้าสามศูนย์สองห้าห้านะครับ
นั่นคือรางวัลที่หนึ่งที่ออกกันมา

รางวัลเลขท้ายสองตัวกันดีกว่า แปด ศูนย์แปด ใช่นั่นแหละพี่หนุ่ม

แต่ที่เราบอกไปเนี่ยนะฮะ ศูนย์ แปด แปด

พี่หนุ่มย้ำด้วยเวลาย้ำอะไรจะออกเลขนั้นนะจริง

นี่เห็นไหมแปดศูนย์ศูนย์แปด

ไม่แต่ที่เราย้ำไว้เลยคือ ศูนย์ แปด
ที่เราย้ำไว้เลยคือศูนย์แปดแปดศูนย์ว่ามาแน่

เหรอ คุณเล่นหวยใต้ดินเหรอ? เออ

ผมไม่ได้ซื้อผมเสียใจอยู่ตรงนี้

นั่นน่ะดิงั้นพี่ไม่ต้องซื้อพี่ก็บอกคนอื่นอย่างนี้ดีแล้ว
แล้วผมจะได้ตังค์ไหมต้องเอาตังค์มาเส้นผมบ้างเลย
เดี๋ยวเขาก็เอาตังค์มาเส้นงานกันเพียบ
เลย ต้องมาแบบ บอกเลยค่ะใครถูกต้อง

ผลจากการเลิกขายหวยเนี่ย
ธุรกิจเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเจ๊งเพิ่ม สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์

พาณิชย์เนี่ยเขาเผยธุรกิจเจ๊งเดือนพฤศจิ

เอาย่อแบบประชาชนก็เข้าใจเนี่ย
เขาได้ไหมมันจะต้องเต็มมันจะต้องอะไรตลอดเวลาเลยเหรอ

ว่าธุรกิจเจ๊งเดือนพฤศจิกายนเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ราย
เหตุเกิดจากค้าสลากเนี่ยเลิกกิจการแล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ย
เร่งจดเลิกเพราะว่าไม่ต้องส่งงบการเงินปีถัดไป
มั่นใจว่าปีนี้นะฮะ หายใจทันเปล่าหายใจทันไหม
กำลังอ่านอยู่ กำลังอ่านอยู่

เพราะฉะนั้นสิ้นปีก็จะแสดงให้เห็นว่า
เฮ้ยมีคนตั้งใจจะจดตั้งใหม่เนี่ยอีกหกหมื่นกว่าคน

เมื่อก่อนการขายหวยก็อาจจะต้องมีการจดนู่นจดนี่

เดี๋ยวนี้ต้องไปต่อคิวซื้อเนี่ย

มันก็ยังมีคนจดที่คนจะจดใหม่อีกหกหมื่นกว่าคน
ที่จะผมนึกว่าจดจดเลขจดเลข
ไม่ใช่จดนิติบุคคล
คือเมื่อก่อนเนี่ยคนที่จะไปรับได้มันจะต้องเป็นโคต้าถูกต้องไหมฮะ

ในระบบที่ว่าใครมาถึงได้กี่เล่มกี่เล่มตามกำหนดกี่เล่ม

เดือนที่ผ่านมา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน
สำหรับยอดการจดทะเบียนตั้งจัดตั้งนิติบุคคลทั่วไปนะ

เมื่อเทียบจากพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย

ถ้าเทียบจากเดือนตุลาคม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเป้าหมายใหม่เหมือนกัน
ว่าถ้าสมมุติมีคนที่กำลังอยากจะขายหวยเนี่ย
หรือขายต้องเรียกว่าลอตเตอรี่ถูกต้องไหมฮะ หกหมื่น ลอตเตอรี่

อีกหน่อยอาจจะตั้งพรบจัดตั้งนิติบุคคล

ตอนนี้คุณจัดตั้งนิติบุคคลได้แล้วนะฮะ

เมื่อก่อนจะต้องมีหุ้นส่วนสามคนนะฮะไม่ใช่สองคน

เล่นใต้ดินทุกงวดอะ ไม่มี ผมซื้อลอตเตอรี่ในบนดินเนี่ยแหละ
ซื้อโอ้โหบางทีแบบซื้อเสร็จก็ต้องไปส่งให้เขาคนนี้คนนี้แบบเขาก็ฝากซื้อมา
ที่จริงมันมีคำที่ติดยอดกูเกิลขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาบอกว่าเป็นคำไหนสักครู่เดียว

วัดโพ อีบ้า วัดโพวัดแจ้ง วัดโพเนี่ยติดอันดับที่ ฟังผิด
ยี่สิบเอ็ดสถานที่ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาไม่ต้องกลับมา
เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวก็ไปนู่นซะงั้น